สำหรับข่าวการหายตัวไปอย่างปริศนาของเซลแมนขายรถยนต์
ล่าสุดก็เจอตัวแล้วแต่ว่าเป็นศพนะคะ
ล่าสุดเนี่ยทางโรงพยาบาลสิริราชก็เตรียมที่จะแถลงผล
ชนสูตรศพเซลแมนขายรถยนต์คนนี้ หลังจากที่หายตัวไปนานกว่า สี่สิบ วัน
ก็มีพลเมืองดีมาแจ้งค่ะว่าเซลแมนคนนี้มีอาการคลุ้มคลั่ง
ก่อนที่จะถูกนำเข้ารักษาตัวแล้วก็เสียชีวิตเมื่อช่วงสิ้นปีที่ผ่านมา
ภรรยาและญาติของนายรัติภูมิพิมพ์ใจใสหรือว่าเบิร์ต
แมนขายรถยนต์ที่หายตัวไปนานกว่า สี่สิบ วัน
ซึ่งทันทีที่ภรรยาของนายรัติภูมิได้เห็นรูปถ่ายของนายรัติภูมิก็
เกิดอาการล้มทั้งยืนแล้วก็ร้องไห้เสียใจค่ะรับ
ไม่ได้กับสภาพศพที่เห็น เพราะว่ามีทั้งรอยฟกช้ำ บาดแผลตามร่างกายอีกหลายแห่ง โดยเฉพาะที่ใบหน้าเบ้าตาก็เขียวช้ำด้วย
ส่วนข้อมูลจากตำรวจที่ระบุว่านายรัติภูมิมีอาการคลุ้มคลั่งคล้ายคนเสียสติ จนถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปีที่ผ่านมา
รักษาตัวอยู่ประมาณ สิบ วัน แล้วก็เสียชีวิตในวันที่ สามสิบ ธันวาคมค่ะ
ญาติของนายรัติภูมิไม่คาดคิดนะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ และยังคงติดใจกับสาเหตุการเสียชีวิต ก็เตรียมที่จะขออายัดศพให้มีการชันสูตรอีกครั้งหนึ่ง
นอกจากนี้ขั้นตอนการชันสูตรศพของโรงพยาบาลที่ไม่แจ้งกับญาติว่านายรัติภูมิเข้ารับการรักษาและเสียชีวิต รวมถึงยังมีการรีบชันสูตรศพ
ซึ่งช่วงระยะเวลาที่ญาติออกตามหาเนี่ยเป็นเวลากว่า สามสิบ วันแล้ว ก็เตรียมที่จะให้ทนายความดำเนินการในเรื่องคดีนี้ต่อไปด้วย
ส่วนเจ้าหน้าที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์ก็ได้เปิดเผยนะคะว่า เบื้องต้นนายรัติภูมิเนี่ยเสียชีวิตจากโรคปกติทั่วไป ก็ต้องรอผลการชันสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งก่อน
เพราะว่าก็เสียชีวิตมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว ส่วนที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ประสานญาติก็เพราะว่าไม่รู้ว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร เพราะไม่พบหลักฐานหรือว่าเอกสารในการระบุตัวตน ซึ่งในวันนี้แผนกนิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลศิริราช ก็เตรียมที่จะแถลงผลชันสูตรถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงค่ะ